ข่าวฮอตกันก่อนเลยนะคะก่อนหน้านี้ถ้ายังจำกันได้
คุณไทยเอกพันธ์เคยออกมาให้สัมภาษณ์นะคะว่าเตรียมจะอย่าขาดกับภรรยาสาวคุณยุ้ยคนึงนิด
ใช่ ก่อนวันวาเลนไทน์ก็คือเมื่อวานนี้วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์
แต่ว่าล่าสุดนะคะทางด้านคุณยุ้ยเนี่ย
ออกมาร่อนจดหมายซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นหนังคนละม้วนเลยนะคุณ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
คือคุณยุ้ยคนึงนิดสิริพงศ์ปรีดาภรรยาของคุณไทยเอกพันธ์เนี่ย
เขาส่งเอกสารชี้แจงมายังสื่อมวลชนจากกรณีข่าวยุติชีวิตคู่สิบสองปี
และณจดทะเบียนหย่าก่อนวันวาเลนไทยเพียงหนึ่งวัน
ตามที่ฝ่ายชายให้สัมภาษณ์กับสื่อไปก่อนหน้านี้นะคะ
นั่นก็คือเธอไม่เคยมีความคิดที่จะอยากขาดจากสามีมาก่อน
พร้อมระบุว่าจากข่าวที่เสนอว่าแยกกันอยู่กับสามีมาสามปี

ในบางเสานะคะอีกทั้งบางครั้งต้องแสดงให้ลูกเห็นว่า
กับแม่ยังรักกันอยู่นั้นไม่เป็นความจริง
เพราะตั้งแต่แต่งงานอยู่ด้วยกันมาเป็นเวลาสิบสามปี

หลังแรกเนี่ยเป็นบ้านและสำนักงานที่ใกล้โรงเรียนของลูกของลูกนะคะ
ส่วนอีกหลังเป็นเรือนหอที่จะอยู่กันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาในวันหยุดสุดสัปดาห์
อีกทั้งในวันที่เก้ามิถุนายนปีที่แล้ว
ยังจัดงานฉลองครบรอบแต่งงาน สิบสอง ปี
ท่ามกลางครอบครัวของทั้งสองฝ่าย
รวมถึงกรณีที่ไทยเอกพันธ์บอกกับสื่อว่าเปิดใจบอกเลิก
และไม่ต้องการให้ความสัมพันธ์คุมเคลือ
เนื่องจากอยากให้เกียรติทั้งฝ่ายคุณยุ้ยและผู้หญิงที่เข้ามาคุยนั้นไม่เป็นความจริงนะคะ

และส่งภาพยืนยันกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราด้วย
ตามที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ในตอนนี้นะ
และอธิบายภาพที่เธอโพสต์ลงในเฟซบุ๊คส่วนตัวนั้นเป็นภาพในชีวิตประจำวัน
ไม่ใช่รูปเก่าที่นำมาโพสต์ใหม่แต่อย่างใดค่ะ
ยังไงล่ะ เออมัน

เพราะว่าคุณไทยเขาบอกว่าแยกกันอยู่สามปีแล้ว
เพราะว่ามีเรื่องปัญหาเรื่องของเวลาที่ไม่ตรงกัน

แล้วก็คุณยุ้ยยังเผยต่ออีกด้วยว่ากรณีข่าวที่ระบุว่า
นิ้งกุลสตรีน้องสาวของเธอโพสต์รูป
เพื่อยืนยันความสัมพันธ์ของพี่สาวและพี่เขยด้วยรูปเก่า
เพราะอดีตนักแสดงสาวไม่ทราบความจริงนั้นก็ไม่เป็นความจริงอีกเช่นกัน
โดยคุณยุ้ยเขาอธิบายว่าแบบนี้นะคะ
คุณนิ้งและทุกคนในครอบครัวทราบดีว่า
เธอและหนุ่มไทยยังใช้ชีวิตฉันสามีภรรยา
อีกทั้งนักแสดงหนุ่มไม่ได้ถูกขอร้องหรือบังคับให้ทำสิ่งใดตามที่เป็นข่าวค่ะ
ดังนั้นนะคะหากมีข่าวที่แสดงว่าเธอและสามีเลิกกันหรืออย่าขาดกันแล้ว
และขอโทษที่ออกมาชี้แจงช้าเพราะลูกๆกำลังสอบไม่อยากจะให้กระทบกระเทือนจิตใจเธอบอกแบบนี้นะคะ คราวนี้ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะก็พยายามติดต่อไปสัมภาษณ์คุณไทยเอก ค่ะ
ซึ่งในวันนี้เนี่ยคุณไทยมีคิวบันทึกรายการเกมพันหน้าเอื้ออาทรโดยนักแสดงหนุ่มนะคะบอกกับผู้
เพียงสั้นว่ายังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ในตอนนี้

และเลยเวลานัดมามากแล้วก่อนจะขับรถออกไปในทันที

คือจากการให้สัมภาษณ์กับหนังสือที่ร่อนมาให้สื่อมวลชนเนี่ย

คุณไทยเอกพันธ์เขาออกมาชี้แจงว่า

เนื่องจากว่าใช้ชีวิตแยกทางกันมาประมาณสามปีแล้ว

ก็ไม่ถือว่าไม่ถือว่าเร็วนะถือว่านานมาก

ใช่คือใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันมาสิบสองปี
ที่สำคัญตอนนี้มีโซ่ทองคล้องใจด้วยกันถึงสามคนนะคะ
มีน้องใบเตยใบตองแล้วก็มีน้องคนเล็กอีกหนึ่งคน